ท่านผู้ชมครับช่วยกันคลี่ปมคดีนี้ต่อหน่อยนะฮะ
ว่าใครเนี่ยเป็นคนเอาเงินสามล้านกว่าไป
จากรถตู้ของบริษัท ที่เขาไปเบิกเงินมาจากแบงค์ แถวบ้านบึงชนบุรี
ก็ต้องพูดกันตรงว่าเล่าข่าวไปเมื่อวานคุณผู้ชมสงสัยเอ๊ะคนขับรถตู้
ตัวผู้หญิงที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายคนก็สงสัย
คือผู้หญิงที่มากับรถตู้เนี่ยเป็นพนักงานการเงินของบริษัทแห่งหนึ่ง
ทุกวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบของเดือนซึ่งก็คือเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบ
ต้องมาเบิกเงินสามล้านสี่แสนบาทจากธนาคาร เงินสดๆนี่นะฮะ
เมื่อวานนี้ก็มาเบิก เธอบอกพอเบิกออกมาจากแบงค์
มากับพนักงานขับรถตู้มากันสองคน ทีนี้ไอ้ถุงใส่เงินถุงใหญ่เนี่ย ค่ะ
มันใส่ไม่หมดเธอก็เอาส่วนหนึ่งก็คือสี่หมื่นบาทใส่กระเป๋าเธอไว้
กระเป๋าสีดำเนี่ยนะ แล้วก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งให้คนขับรถตู้เนี่ย
ถือเอาไว้มีเงินสดอยู่สามล้าน ค่ะเขาอ้างว่ากระเป๋าอีกใบหนึ่งมันใส่ไม่พอ
ก็เลยต้องแยกบางส่วนมาใส่ใบนี้ พอมาถึงรถปุ๊บออกจากแบงค์มา
ก็เธอก็ไปนั่งข้างคนขับที่เบาะหน้า ส่วนคนขับรถตู้ก็ขึ้นประจำรถ
แล้วก็เอาถุงใส่เงินเนี่ยวางไว้ข้างระหว่างคนนั่งกับคนขับ
นี่เห็นไหมฮะ นี่แล้วอยู่ดีเนี่ย มีรายเดอร์ขี่มาที่หน้ารถ
เปิดประตูปุ๊บตะโกงตะโกนบอกอะไรนะชอบแย่งเมียชาวบ้านยุ่งกับเมียเขาเหรอ
ใช่เหมือนกับเป็นเรื่องชู้สาวอะคนขับรถตู้ก็งงบอกไม่เกี่ยวผิดคนหรือเปล่า
พี่ก็กลายเป็นทะเลาะกัน แล้วจะบุกมาทำร้ายคนขับรถตู้ก็เลยบอกผมก็ถีบไปทีนึง
แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุบอกมีปืน แล้วเอาปืนขึ้นมาแล้วทุบเข้าหน้าผมผมก็วิ่งหนี
พอวิ่งหนีเนี่ย รายเดอร์คนนี้คว้าถุงเงินไปเลย ทำท่าเหมือนจะวิ่งตามวิ่งตาม ค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับมาแต่คว้าถุงเงินแล้วขี่หนีไปเลย พนักงานการเงินสาวคนนี้
ก็ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น อ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูคลิปตอนที่เขาร้อง
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นหน่อยนะที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะฮะตรงเนี้ย
คือชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเขาบอกทีแรกคิดว่าเรื่องของแบบผัวเมียทะเลาะกันมีปัญหากันอะไรกัน

เขาไม่ใช่ผัวหนูสุดท้ายเนี่ยเบิกมาสามล้านกว่าใช่ไหม
เอาเป็นว่าได้ได้ไปก้อนใหญ่อะ ได้ไปสามล้านสี่กว่า
นี่ฮะเมื่อวานท่านผู้ชมก็บอกโอ้โหสงสัยกันเยอะเลย
เพราะว่าแม่ตกลงมันต้องมีเกลือเป็นนอนหรือเปล่า
จะรู้ได้ยังไงว่าเบิกเงินมาเยอะขนาดนี้

คนขับรถตู้กับสาวพนักงานการเงินสองคนนี้เนี่ย
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ

ขอดูภาพที่สพบ้านบึงเมื่อวานนี้หน่อย

แล้วเดี๋ยวคนขับรถตู้เนี่ยนักข่าวไปถามเลยนะ
เขานั่งพิงโซฟาแบบ
เขาบอกผมจะไปรู้เห็นกับคนร้ายได้ยังไงนี่
ปืนนี่ทุบหน้าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอม

เอาเป็นว่าสองคนนี้นะฮะคนขับรถตู้
คือนายกริชพัฒน์สุรกุลอายุ
ส่วนพนักงานการเงินผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวประพาพรบุญมีสนม
นี่ดูหน้าเขาเมื่อกี้เห็นหน้าคนขับรถตู้ที่หน้าเป็นแผล

ส่วนนี้คือพนักงานการเงินนางสาวประพาพร
เมื่อวานนี้ถูกสอบปากคำเครียดทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
แต่ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจริง
ไม่มีส่วนรู้เรื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

คนขับรถตู้บอกนี่มาถึงเปิดประตูมา
หาว่าผมไปยุ่งกับเมียเขาอะไรเขาจะทำร้ายผม
ผมถีบไปทีนึงตะโกนบอกมีปืนนะ
เอาปืนขึ้นมาโชว์แล้วทุบหน้าผมเลยแล้วผมก็วิ่งหนีเลย
คนร้ายคว้าถุงเงินหายไปเลย
ตำรวจก็ปล่อยตัวทั้งสองคนออกไปก่อนนะ

เพราะว่ามันแหมมันต้องรอหลักฐานนะใช่ไหม
แต่ตำรวจบอกว่าปล่อยไป แบบ น่าสงสัยอยู่คนหนึ่ง ฝากกด ไลค์ครับ
เหรอ สงสัยใครอะ ใช่สงสัยอยู่คนหนึ่ง

คุณผู้ชมน่าจะเดาถูกแล้วล่ะ
สงสัยจริงเพราะมันหลายอย่างที่ตำรวจบอกว่า

นี่นะฮะคือคนที่สงสัยเนี่ยตำรวจบอกสงสัยฝ่ายผู้หญิงนะ
ที่เป็นเสมียนเป็นพนักงานการเงินของของบริษัท

เพราะสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันพบการเชื่อมต่อติดต่อกับ คนที่เป็นรายเดอร์

คือนามสกุลเดียวกันค่ะพี่อุ๋ยเอาจริงแล้วอะ

แล้วโทรศัพท์มือถือคือโทรหาผู้ก่อเหตุที่เป็นน้องชาย
ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
แต่เธอบอกไม่รู้เรื่อง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะ

ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
คือเมื่อวานนี้จะมีตอนที่รายเดอร์ไปด้อมมองอยู่ใช่ไหม

ไปหน้าธนาคารก่อนไปด้อมๆมองๆก่อน
วนไปด้านหลังเพราะว่ารถตู้จอดอยู่ด้านหลังธนาคาร
ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นภาพตอนเกิดเหตุที่ชาวบ้านถ่ายคลิป
แต่นี่คือกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่คุณเนติชาวไปได้มา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้
รถตู้คันสีขาวขับมาจอดหลังธนาคาร
แล้วจะเห็นนายกริชพัฒน์ลงมาจากรถ
ก่อนจะเดินย้อนเข้าไปที่ธนาคาร

คาดว่าตอนนี้น่าจะเอารถมาจอด
หลังจากที่ส่ง ประพาพรที่เป็นพนักงานการเงิน
เป็นเสมียนที่มาเบิกเงินเนี่ยลงที่แบงค์ไปแล้ว
นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
เป็นช่วงที่ประพาพรนะพนักงานการเงินของบริษัท
เบิกเงินสดสามล้านห้าออกมาจากแบงค์
แล้วเดินถือถุงเงินเดินออกมาจากทางด้านหลังของธนาคาร
เพื่อจะมาจุดที่เป็นถนนที่จอดรถเอาไว้
นายกฤชพัฒน์คนขับรถเดินนำหน้า
ส่วนประพาพรเดินตามหลังมาที่รถ
นี่นะฮะ ถือถุงเงินมาเลยนะ
นี่ซึ่งแบงค์ก็บอกโอ้โหเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
บางทีแจ้งแบงค์ให้ รอปภ รักษาความปลอดภัย
เอาเงินไปส่งดีกว่า ใช่ใช่
ถ้าจำเป็นต้องใช้เงินสดนะ ใช่ค่ะเผื่อกรณีอื่นๆค่ะ

จากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
จะเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาจอดดักรออยู่หน้าธนาคาร
แต่งตัวด้วยชุดรายเดอร์
แล้วก็ขี่ไปประกบข้างรถตู้
ก่อนจะลงมือก่อเหตุทันที
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาเห็นแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
นี่ขี่ไปแล้วนะนี่ทางคนขับรถตู้กิจพัฒน์ก็
นี่กำลังจะขึ้นรถจะปิดประตูแล้ว

ตะโกนใส่แบบชอบยุ่งกับเมียคนอื่นเหรอ
นู่นนี่นั่นเขาก็พยายามสู้ถีบไปทีนึง
รายเดอร์บอกมีปืนนะนี่แล้วดึงตัวลงมานี่เห็นไหมทุบเข้าไปทีนึง
พอบอกมีปืนนะกิจพัฒน์ก็บอกผมก็วิ่งหนีดิ
พอเอาปืนขึ้นมาผมก็ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม
รายเดอร์มันก็วิ่งตามไปไปพักหนึ่งนะฮะ
แล้วย้อนกลับมาที่รถแล้วก็เอาถุงเงินไปเลย
ส่วนประพาพรพนักงานการเงินของบริษัทเนี่ย
ก็ร้องเอะอะโวยวายขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
แล้วรายเดอร์ก็ได้ถุงเงินแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีใช้เวลาก่อเหตุแค่หนึ่งนาที

หลังจากก่อเหตุแล้วคนร้ายขี่รถไปถึงสามแยก
แล้วเลี้ยวขวาขับผ่านร้านกาแฟแถวนั้นนะฮะ
ย่านบ้านบึงจังหวัดชนบุรี นี่ ขี่ไปสักพัก
พอกำลังจะเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกอีกจุดหนึ่ง
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับจังหวะคนร้ายทำกระเป๋าเงินหล่นฮะ
คนร้ายก็ดูลุกลี้ลุกลนยีบรีบก้มหยิบขึ้นมาแล้วก็ขี่รถไปต่อ
นาฬิกาห้าสิบหกนาที จะเห็นรถคนร้ายขี่ผ่านถนนในพื้นที่ตะบนบ้านบึงนะฮะ
นี่ แล้วเอารถไปทิ้งไว้ที่ไร่อ้อยข้างถนน ห่างจากจุดที่ก่อเหตุสามกิโลเมตร
โอ้โหนี่กล้องวงจรปิดเขาไล่ได้หมดเลยนะ ไล่ได้หมดเลยนะฮะกล้องวงจรปิดนี่ฮะ ค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ชุดสืบสวนสพบ้านบึงนะฮะที่ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุถูกทิ้งไว้ที่ไร่อ้อยนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบมาเก็บหลักฐานต่าง
คุณเนติชาวก็ตามไปจุดที่เขาเจอรถจักรยานยนต์นี่ไปจอดทิ้งเอาไว้นะฮะ
เป็นป่าอ้อยห่างจากถนนในหมู่บ้านเข้าไปสักลึกเข้าไปร้อยเมตรได้
ย่าก็ขึ้นรกโครนเคลินก็เต็มไปหมดเลยนี่ฮะ
คือคุณเนติชาวที่ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
พบว่าจุดเกิดเหตุ อยู่ห่างจากธนาคารแค่สิบเมตรนะฮะ
จุดที่จอดรถนะอันนี้เป็นจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ที่ทิ้งเอาไว้
ส่วนจุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากธนาคารนี่ฮะประตูธนาคารหลังเป็นด้านหลังนะ
ออกด้านหลังเนี่ยจะเจอถนนแล้วรถจอดอยู่ห่างไปสิบเมตร
ตะโกนบอก อย่ามายุ่งกับเมียกู ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของผัวเมียหรือเปล่า
ฝ่ายหญิงเขาตะโกนบอกไม่ใช่นะหนูไม่มีแฟนนะช่วยด้วย
นี่คนร้ายเนี่ย มาเอางงเอาเงินเข้าไป
สุดท้ายเนี่ยคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไป
ซึ่งตอนนั้นเขาก็สงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ร้องให้ช่วยอะไรกันตั้งแต่ตอนแรก
มาร้องตอนที่คนร้ายคว้าถุงเงินแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้ว
ตำรวจแกะรอยกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ที่เขาแกะรอยจนรู้ว่า
ใครเป็นใครเนี่ยท่านผู้ชมฮะรถกระบะคันนี้นะครับ
คือจุดที่ไปเจอรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้เนี่ย
ไปเจอภาพที่มีรถกระบะคันนี้ บรรทุกรถจักรยานยนต์อยู่ที่ท้ายรถ
แต่พอขากลับไม่มีจักรยานยนต์ที่ท้ายกระบะ นี่นะฮะ เห็นไหม
รถกระบะคันนี้ ตอนขับมาแถวนี้แถวไร่อ้อยมีจักรยานยนต์ท้ายรถ
แต่ตอนที่ขับกระบะออกไป ไม่มีจักรยานยนต์ท้ายรถ
คาดว่าตรงนี้เนี่ยกระบะคันนี้คนร้ายเนี่ย เอารถ จักรยานยนต์ใส่ท้ายรถมา
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วเอาจักรยานยนต์มาจอดทิ้งแล้วขับกระบะ
กลับไป นี่นะ ก็สืบต่อจนรู้ว่ากระบะคันนี้นะฮะหมายเลขทะเบียนแบบนี้
กระบะแบบนี้ ไปจอดเคลมอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในพื้นที่
หมู่สี่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปเคลมที่อู่เมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุ จี้ชิงเงินสามล้านจากรถตู้คันนั้น
แล้วรถที่ไปจอดเคลมที่อู่เนี่ยคือกระบะคันเดียวกับที่มีจักรยานยนต์
ตอนแรกแล้วตอนหลังขับออกไปไม่มีจักรยานยนต์เลยอีซูซูสีขาว หมายเลขทะเบียน
งองูขอไข่เก้าสองสามสี่ชนบุรี กล้องวงจรปิดตำรวจไปไล่ต่ออีก
ไปเห็นผู้ก่อเหตุสวมเสื้อสีเทากางเกงสีดำนี่ฮะ
เดินอ้อมมาเอากุญแจรถไปให้พนักงานเคลมรับรถ
คนร้ายเคยติดต่อเอากระบะมาซ่อมหลายจุด อู่ก็นัดให้เอารถมาเข้าซ่อมสิบเก้ากันยายน
แต่เขามาช้าวันหนึ่งเมื่อวานมาวันที่ยี่สิบกันยายน
มาถึงนี่ดูท่าทีแบบโอ้โหร้อนรนเหลือเกินอ้างปวดท้องปวดท้อง
แต่ปวดท้องแล้วก็ไม่ยอมเข้าห้องน้ำนะบอกพี่ไปส่งที่ปากซอยหน่อย
ไม่รู้ว่าจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหน เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าอ้าวไปก่อเหตุชิงเงินเข้ามา อืม
เขาเหมือนนิ่งนะพี่แต่เขามีอาการเจ็บท้องมากสังเกตได้เลย
เพราะว่านั่งรอผมเนี่ยเขาก็นั่งกับพื้นเลยนั่งยองเลยครับหน้าซิด
แล้วรถคือเขาเอามาเคลมหรือว่ายังไงอ่ารถเป็นรถที่นัดเข้าเคมพอดี
ก็คือวันที่นัดเข้าคือคือวันวันที่สิบเก้า อ่าครับผม บังเอิญตรงกันพอดีหรือเปล่า
อ่าบังเอิญครับบังเอิญครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเราจะนัดอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่ฮะ เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะติดต่อเอารถเข้าเคลมเอาไว้ล่วงหน้า
เพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงสภาพรถ แล้วมันตรงจังหวะนัดสิบเก้าแล้วก็วันก่อเหตุ
คือยี่สิบที่เป็นวันเบิกเงินของบริษัทเขาพอดีนะฮะ ที่สภ.บ้านบึงนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้จัดการบริษัท ที่นางสาวประภาพรเข้ามาเบิกเงินเนี่ย
มาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทางสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะ
ชื่อนายจตุพล ชื่อเล่นชื่อเอ็มอายุยี่สิบเจ็ด และเป็นน้องชายของนางสาวประภาพร
พนักงานการเงินที่มาเบิกเงินก็ไปค้นบ้านพักของจตุพลนะฮะ
อยู่ที่ตะบนเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีใกล้ใกล้กับอู่ซ่อมรถนั่นแหละ
นะที่เอารถกระบะไปจอดเคลมทิ้งเอาไว้
ชุดสืบสวนบอกว่านางสาวประพาพรก็ยังให้การภาคเศษนะฮะ
แต่ตำรวจเช็คจากโทรศัพท์มือถือข้อมูลย้อนหลังต่าง
พบว่ามีการพูดคุยกันตลอด
มีการติดต่อวางแผนกันในวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ด้วย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ตำรวจก็เลยเชิญตัวกฤชพัฒน์
พนักงานที่ขับรถที่บาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่กริชพัฒน์ก็มากับคุณแม่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามข้อมูลอยู่ครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ว่าสงสัยกฤชพัฒน์นะ
สงสัยประพาพรที่ไปด้วยกันเมื่อวาน
เพราะว่าเอ๊ะทำไมดูแบบไม่ค่อยป้องกันเงินสามล้านเลย
คือกิจชะพัฒน์ก็วิ่งหนีอยู่คนเดียวเลย
แล้วก็เหมือนกับเขาก็มาเอะอะโวยวายหลังจากที่คนร้ายเอาถุงเงินไปแล้ว
หลังจากสอบเสร็จ นี่ฮะทางกฤชพัฒน์เองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยได้ขออนุมัติศาลจังหวัดชนบุรีออกหมายจับ นางสาวประภาพรและนายจตุพลแล้วนะฮะ
นี่ พี่สาวที่เป็นพนักงานการเงินของบริษัทผู้เบิกเงิน
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะ
เมื่อวานสอบทั้งคืนเพิ่งปล่อยตัวไป

แต่วันนี้ได้หลักฐานชัดเจนแล้วตอนนี้หายไปนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำงานอยู่ที่ตลาดใหม่ชนบุรีนะฮะ
ก็สมมุติว่าคุณเอก็แล้วกันนะเขาบอกว่า นายจตุพลเนี่ยนะ
คนที่ก่อเหตุที่ชื่อเล่นชื่อเอ็มเนี่ย
นำกระเป๋าเงินที่มีเงินสามแสน ไปซ่อนไว้ในตู้ที่บ้านของแม่ยายตัวเอง
เนื่องจากก่อนหน้านี้ในเอ็มนี่ติดพนันออนไลน์อย่างหนักแล้วตกงานด้วย
ขัดสนเรื่องเงิน ทำให้แม่ยายของเขาเนี่ย
ต้องเอาลูกวัยสองขวบมาเลี้ยงดูให้
เอ็มเนี่ยได้เงินมาเยอะ ก็เลยเอาเงินสามแสนที่ได้มาเนี่ยแบ่งมาสามแสนเนี่ย
ไปซ่อนไว้ในตู้นะที่บ้านของแม่ยายคงกะไว้ให้เลี้ยงลูกหรือยังไง

ไว้ในตู้เสื้อผ้าอีกห้องหนึ่งเออ

สามแสนกว่า ซึ่งตอนตำรวจมาชี้จุดเขาก็ยืน
ครับใช่ใช่ครับ ปกติพี่รู้จักเอ็ม

ไลน์ แล้วเขาไม่มีงานทำด้วย
คุณเนติชาวได้ไปเจอกับคนรู้จักในเอ็มอีกคนนึงนะฮะ
เขาบอกว่านายเอ็มเคยมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยนะ
แต่ตัวเขาก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยนะ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุในเอ็มขี่รถมาที่หน้าบ้าน
จอดรถไม่นานแล้วก็ขับออกไปเลยนะฮะมาในชุดลำลองปกติ
ทางเพื่อนเขาบอกว่าเคยนะเคยเป็นเมื่อสามปีก่อนแต่ก็เลิกเป็นไปแล้ว
ส่วนกระบะคันสีขาวที่เป็นข่าวเนี่ยน่าจะเป็นรถของพี่สาวเขา
เพราะพี่สาวเคยขับคันนี้เข้ามาในหมู่บ้าน
มาแค่แวบมาจอดเฉยๆครับไม่ได้มาจอดเป็นค้างนาน
เห็นอยู่นานหรือยัง ประมาณสองวันได้ครับพี่
เป็นกระบะใครอะครับ เป็นกระบะน่าจะกระบะพี่สาวครับ
พี่สาวนี่คือบีหรือประภาพรเนี่ยนะครับเราเคยเห็นเขาขับรถไปมาบ่อยไหม ครับ

เท่ากับหลายท่านนี่ทายถูกนะ โอ้โหคุณ ค่ะ
ไม่เนียนเลยตั้งแต่ต้นจนจบคือมันจับได้แบบง่ายหมดเลยอะ
มันดูลงล็อกไปหมดนะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะมาก่อเหตุเนี่ยแล้วได้เงินไปเนี่ย

ท่านผู้ชมทายถูกกันเยอะเป็นนักสืบที่เก่งมาก

ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับล่าสุดนะฮะช่วงค่ำที่ผ่านมา
สพบ้านบึงนะฮะ มีรายงานว่าจับตัวได้แล้วด้วยนะฮะ
จับจตุพลกับประภาพรได้แล้วนะฮะ ตามหมายจับร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายตอนนี้กำลังสอบปากคำอยู่ อ่าได้ตัวแล้วนะครับ แต่เงินอยู่ครบหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังข่าวอีกที ก็แล้วกันอืม ค่ะ นะคะ